ให้ดูเรื่องของคุณป้าคนนึงค่ะเป็นผู้พิการทางสมอง
คือคุณป้าเสียชีวิตอยู่ในบ้านไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วนะ
ตอนที่ตำรวจไปที่บ้านเนี่ยไปเจอน้องลูกพี่ลูกน้องของคุณป้าค่ะผู้ชาย
บอกว่า สามสี่ วันก่อนทะเลาะกันกับพี่สาว
แล้วก็ผลักจนพี่สาวหัวฟาดประตู
แต่เขาไม่รู้ว่าพี่สาวตายเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่เลย
ตำรวจก็เลยบอกว่าอ้าวนี่ศพเสียชีวิตมาสามวันไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วนะ

ก็นั่นสิแล้วยังไงแล้วเขากินข้าวในสิ่งที่คุณป้อนด้วยเหรอ

เนี่ยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจที่สพทุ่งเบนจาก็ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้พิการทางสมอง
ชื่อว่านางสาวเกียวมะลิทองอายุหกสิบห้าปีเป็นคุณป้าเจ้าของบ้าน
แล้วก็จากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยที่หัวเนี่ยนะคะมีแผลเหมือนกับโดนของแข็ง
แล้วมีเลือดออกจมูกน่าจะเสียชีวิตมา สามถึงสี่ วันแล้วค่ะ
ทีนี้ถามว่าคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันกับคุณป้ามีใครอยู่บ้าง
ลูกพี่ลูกน้องของคุณป้าค่ะชื่อว่านายมานะแซ่เฮงหรือว่านายแดงอายุสามสิบหกปี
ตำรวจตอนที่ไปเจอนายแดงสภาพของนายแดงนี้ยังเบลออยู่เลย
นั่งอยู่ที่โรงจอดรถข้างบ้านแล้วจากการสอบถามนายแดงเนี่ยนะ
นายแดงเขาบอกแบบนี้ เมื่อสามสี่วันก่อนผมทะเลาะกับพี่สาว
แล้วผมก็ผลักพี่สาวพี่สาวล้มไปชนขอบประตูก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วตำรวจก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาลไม่พาไปหาหมอ
ตัวนายแดงบอกว่าเอ้าก็คิดว่าพี่สาวเขาไม่ได้เป็นอะไรมากอะผมก็เลยไม่ได้พาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วเมื่อสองวันที่แล้วผมก็ยังเฝ้ายังป้อนข้าวป้อนน้ำพี่สาวผมอยู่เลย

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่างเอาท่อนไม้ไผ่ยาวประมาณหนึ่งเมตร
แล้วเดี๋ยวต้องไปเปรียบเทียบกับบาดแผลที่อยู่ที่บริเวณศีรษะของนางสาวเกียว
ว่าไอ้บาดแผลที่ถูกของแข็งเนี่ยมันมาจากอาวุธอะไรได้บ้าง
แล้วนอกจากนี้ค่ะตรวจในตัวของนางเสาเกียว
เงินเป็นเงินแบงค์เนี่ยเจอเงินเหรียญเนี่ยซ่อนอยู่ทั้งในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง
เอาเงินมานับนะคุณผู้ชม หลายหมื่นเลยค่ะเกือบครึ่งแสนอะ
เพราะว่านับแล้วได้ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์
ทีนี้ค่ะทางด้านผู้กำกับสภ.ทุ่งเบญจาพันตำรวจเอกเสถียรเหลาเกิ้มหุ่ง
ก็บอกว่าหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบแล้ว
เจอเป็นรอยคราบเลือดที่ขอบประตูก็ตามที่นายแดงเนี่ยให้การสอดคล้องกันแหละว่า
ทะเลาะกับพี่สาวผลักพี่สาวแล้วหัวไปชนกับประตู
แล้ว ก็เกิดบาดแผลที่หัวหลังจากนั้นเนี่ยตัวพี่สาวอาจจะคลานมา
แล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ไปเจอศพทีเนี้ยค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ตัวนายแดงน้องชายเนี่ยเคยพบว่ามีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วเวลาเสพเนี่ยน้องก็จะมีอาการหลอนทะเลาะกับพี่สาวประจำ
มีการลงมือทำร้ายพี่สาวจนได้รับบาดเจ็บแล้วทุกครั้งเนี่ยที่เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คนแถวนั้นถามว่าเขารู้เรื่องไหมเขาก็รู้นะว่าพี่น้องทะเลาะกัน
แต่คนแถวนี้เขาก็ไม่อยากที่จะยุ่งอะค่ะทีนี้ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหากับนายแดง
มานะคนนี้ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็เอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดด้วยเพราะว่าตอนที่ไปเจออยู่ที่โรงจอดรถข้างบ้านเนี่ย
ท่าทางเขาก็เบลอไม่รู้ว่าเบลอจากยาเสพติดด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรนะคะหลังจากนี้ถ้าเกิดมีเรื่องของยาเสพติดจริง
ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไปด้วยค่ะ